แต่ประเด็นนี้ต่อไปก็เดือดเหมือนกันร้อนเหมือนกันดูทีท่าเหมือนว่าจะจบ
แต่ไม่จบเพราะว่าสะบัดต่ออีกแล้วค่ะ

คือประเด็นตอนนั้นที่ทำให้ปรี๊แตกเพราะว่าทางสำนักพระพุทธศาสนาเนี่ย
สั่งลบภาพนี้ใช่ไหมให้เปลี่ยนอิริยาบทที่ชี้ส้มหยุดเนี่ย
เป็นประนมมือไหว้แทนถูกไหมคะ
คือแม่สีตางเขาก็บอกว่าไม่อยากให้ลบ
แล้วก็คือไม่ค่อยพอใจเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าทางนั้นเนี่ย
มองแม่สิตางแบบเหยียดแม่ก็เลยปรี๊ดแตกประกาศยังไงรู้ไหม
ท้าต่อยหรือไม่ก็บอกว่าให้ไปนั่งสมาธิในป่าช้าเลย
แม่บอกว่าพูดแรงไม่กลัวโดนฟ้องหมินประมาทด้วยจ้ะ
มันมาหัวล้อเราความเป็นผู้ชายของเธอแค่อวัยวะเพศ

มาหัวเราะว่าฉันเป็นกะเทยนะ

กูเป็นผู้ชายรับผิดชอบกูแมนกว่าด้วย

กูไม่ได้มาดูถูกหัวเราะฮือในลำคอ
คือมาหัวเราะในลำคอกูเลยจะท้าชก
ประเด็นคือรูปของกะเทยแล้วนึกว่ากูเป็นกะเทยโง่เหรอ
พระพุทธเจ้าเห็นกูก็ว่าพระพุทธเจ้าอมยิ้มนะ
เพราะว่ามีคนมาช่วยเหลือวัดจนจนเพราะรูปชีส้ม
เด็นคือไปทำร้ายวัดเขาทำไม
คือแทนที่จะไปถามว่าไม่แหกตาดูว่าวัดนี้ไม่มีเงินค่าน้ำค่าไฟ
นอกจากจะไม่ช่วยเหลือด้านงบประมาณค่าใช้จ่ายวัดแล้วไม่เคยช่วย
พอวัดเริ่มมีรายได้เพราะรูปกระเทยก็เลยเดือดร้อนเหรอ
ประเด็นอยู่ตรงที่รูปกระเทยใช่ไหม
เออสะบัดไปด้วยใส่อารมณ์ไปด้วยเห็นไหมแม่บอกเลยไม่พอใจปรี๊ดแตกอีกเรื่องหนึ่ง
ปรี๊ดเหมือนกันเพราะว่าลีน่าจังเนี่ยออกมาบอกว่าแม่สีตางหน้าปรุเหมือนผี
ก็เลยจะทำให้หนังพจมานสว่างคาตาของพี่พศเนี่ยเจ๊งไม่เป็นท่า
เจอแบบนี้อ้าวแม่สีตางจะว่ายังไงต่อล่ะคะเนี่ย
จะด่ากับมันกูจะไปตบตีกับมันได้เลยหน้าห้างอินทาคือไร้สาระปัญญาอ่อนคิดงานกระจอกว่ะ
ลีน่ามันก็เพื่อนกันมันก็ดูแลส่งยานวดให้
เอาคุณจับใจความสิเป็นยังไง
สรุปเขาก็เอาเขาเพื่อนกันเขาเคยเจอกันมาก่อนอะไรแบบนี้คุณ
เออก็ไม่มีอะไรเอาจริงเรื่องนี้ไม่มีอะไรหรอกดิฉันว่าแซวกันเป็นเพื่อนกันก็เลยแซวกันนะคะ
ชอบคำตอบเนาะได้ใจชาวโซเชียลไปนะครับ